และแน่นอนนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ค่ะ
บ่ายวันนี้ต้นสังกัดเขาจะมีการชี้แจงเรื่องนี้ว่า

ก็แม่มือดีไปแคปภาพ
นาทีที่สองจุดเท่าไหร่นะที่ฉันจำ

เขาบอกดูเหมือนความดังเนี่ยมันแรงพอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ถึงผลงานใหม่ของลูกทุ่งสาวสายแดนกระแตอาสยามค่ะ
อย่างที่บอกไปชาวเน็ตก็ตาดีมือไวนะ

แล้วก็มีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เยอะเลยทีเดียวนะฮะ

กรรมการผู้อำนวยการธุรกิจเพลงบมจอาร์เอส
เขาขอชี้แจงผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ

สไตลิตคอยออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยตามคอนเซ็ปต์ของเพลงพิถีพิถันแล้ว
แล้วก็รัดกลุ่มถึงสามขั้นตอนนี้สามชั้นด้วยกัน

จากใจเลยเขาบอกไม่มีเจตนาเลยในการนำเสนอภาพลามกอนาจารย์ค่ะ
แต่ว่าการลดความเร็วภาพในการรับชมของผู้ชมบางท่าน
เขาบอกก็คุณไปตั้งใจหยุดภาพเคลื่อนไหว
ก็เลยก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกันอย่างแพร่หลายค่ะ
อย่างที่บอกไปดิฉันดูผ่านคือดูไม่ทันจริงนะ
เขาบอกว่าทางค่ายเองก็ขอน้องรับในคำวิพากษ์วิจารณ์

จุดที่เป็นปัญหาเรียบร้อยแล้วเบลอไปเรียบร้อย
โดยในช่วงสายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีการแถลงข่าวชี้แจงกับสื่อมวลชน

ขณะเดียวกันกระแตเองก็มีการโพสต์ภาพคำชี้แจงจากผู้บริหาร
พร้อมด้วยข้อความบอกว่าให้คนหยุดแชร์ภาพในเชิงลามกอนาจารย์อีกด้วยค่ะ
ก็โพสต์ลงในยูทูปยอดวิวตอนนี้ประมาณแปดล้านกว่า
แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละจุดนี้ไม่เห็นแล้วเขาเบอร์ภาพไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
ก็ล่าสุดก็เห็นเป็นภาพที่เธอกับน้องสาวกระแตแล้วก็กระต่ายไปออกคอนเสิร์ตที่ตามสถานที่ต่างๆ